ต่อที่ของกินอร่อยทานง่ายอย่างกะหรี่ปั๊บดีกว่า
ร้านนี้บอกเลยว่าไส้เขานี่มีเอกลักษณ์แล้วก็น่าทานมากเลยจ้า
ดูเลยกระบวนการทำการปั้นการม้วนขอบให้มันสวยงามนี่

เวลาทอดออกมาแล้วจะพองฟูกรอบน่ารับประทานแน่เลยจ้า
พากันมาที่โรงขนมโสภาค่ะตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่
บ้านกลางตำบลลำพูราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ครับ
สามีภรรยาคือคุณพิเชษเดชนุ้ยและคุณโสภาศรีเทพเนี่ยเป็นเจ้าของนะ
เจ้าของโรงงานแห่งนี้ก็กำลังเร่งทำกะหรี่ปั๊บไส้ผลไม้รวม
เพราะลูกค้าเนี่ยทยอยสั่งกันเข้ามาแบบทำไม่ทันเลยอะค่ะ
ไส้ผลไม้รวมนี่ไม่คุ้นเลยนะ
นั่นน่ะสิเราจะได้ยินไส้ไก่ไส้เผือกไส้มันก็ว่า
แต่ที่นี่เขาบอกว่ามันเป็นไส้ผลไม้รวม
และชาวใต้เนี่ยเขาจะเรียกว่าขนมจีบ
ขนมจีบ ใช่เพราะมันต้องเอาไปจีบไง ใช่
เขาบอกว่าคิดเองทำเองเลยนะคะ
กับสตอเบอรี่สดและผลไม้อบแห้งห้าชนิด
มีอินทพรรมกีวี่ลูกเกดพุษาและมะเขือเทศราชินีด้วย
เนี่ยเคล้าให้เข้ากันเป็นผลไม้
เสร็จแล้วก็เอามาห่อในแป้งนะ
แป้งก็จะแป้งบางไส้เยอะ

เขาไม่ได้ทอด เอาไปอบ
จากนั้นก็เอาออกมาบรรจุใส่ห่อใส่ซองเก็บไว้ได้สิบห้าวัน
แต่ถ้าหากว่าเก็บในตู้เย็นเก็บได้เป็นเดือนจ้า
ว่าไม่ทันถึงสิบห้าวันหรอก หมดภายในสิบห้านาที
นี่แล้วบอกนะว่าเขาขายราคาชิ้นละสิบห้าบาทเท่านั้น ถูกนะ
ถ้าเทียบกับปริมาณขนาดคุณภาพแล้วดิฉันว่าคุ้มจริง
ดูข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้เหรอ อุ้ยฉ่ำคุณดูแป้งบางกรอบนะคะ
แล้วถ้าหากว่าคนที่อยากจะกินมีความหลากหลายใช่ไหม
เขามีพวกเต้าซ้อก็มีไส้ถั่วดำก็มาไส้ถั่วเหลืองพริกไทยดำก็มีเหมือนกัน
ถั่วเค็มถั่วเค็มใช่แล้วก็ข้างกันนี่นี่ อะไรอะ
ขนมดอกบัวค่ะคุณผู้ชมลักษณะคล้ายเหมือนกลีบดอกบัวเลยนะ
เคยกินนะอันนี้ น่าสนใจนะขายแค่ชิ้นละหกบาทเองคุณชนะ
ขนมทุกอย่างนะสั่งขั้นต่ำสิบลูกขึ้นไปเนี่ย
เขาจะแพ็คเป็นถุงให้ราคาสี่สิบบาทเท่านั้น

มาสิ มาขายหน้าไทยรัฐสิ นะ คุณจำได้ไหมทางใต้เขาจะมีขนมจีบไส้สังขยา
เช่นอันนั้นขึ้นชื่อของเขาที่จะขายคู่กับเต้าซ่ออะไร
นั่นไง ที่มันจะเป็นกะหรี่ปั๊บแต่เป็นไส้สังขยา
แล้วเขาจะทานคู่กับกาแฟร้อนยามเช้า มีความสุขมากเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะใครที่สนใจอยากจะหาซื้อไม่ต้องไปแบบว่าถึงที่ก็ได้
จ้า ผมได้ไอเดียแล้วเดี๋ยวต่อไปนะ ตลอนกินของเราเนี่ยจะรวบรวมร้านอาหารอร่อย
แล้วมาขายที่ไทยรัฐเลย เออน่าสนใจนะ เราก็จะซื้อกันหมดอะสิ
เอาล่ะได้หลากหลายเมนูเย็น